พาไปเช็ดน้ำตากับการไปหากินอร่อย

ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดมาก

เสิร์ฟมาห่อใบตอง
ก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองยายทองเจ้าเก่า

ที่ตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
มันยังไงอะก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองอะ
ดูลวกเส้นลวกผักปุ๊บ

เสร็จปั๊บเดี๋ยวเขาจะไปวางบนใบทอง นี่ เพื่ออะไรให้ได้กลิ่นหอมของใบตองแล้วก็จะคลุกเคล้าวาง เออ อ๋อแบบนี้เลย
เครื่องปรุงต่างไว้แบบนี้เสร็จปั๊บเขาจะห่อห่อห่อแล้วเอาไปเสิร์ฟลูกค้า
พร้อมกับน้ำซุปถ้วยใหญ่

น้ำซุปร้อนนี่แหละไปวางไว้ให้เป็นน้ำซุปที่เจ้มจ้นมากเลยนะ
ทานกันได้ครับเพราะว่าร้านนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นร้านที่อนุรักษ์ก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองมาถึงสามชั่วอายุคนแล้ว
ก็นับรวมก็ประมาณสักเจ็ดสิบปีได้คุณผู้ชมครับ
เจ้าของร้านตอนนี้ก็คือคุณนัชชาอินจันทร์นะครับ
ก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวทุกห่อที่เธอห่อนั้น
การันตีความอร่อย ปรุงด้วยเครื่องปรุงที่ทำเองทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเจียวพริกป่นพริกแดงถั่วลิสงคั่วบด
แล้วเนื้อที่ใช้ต้องเป็นเนื้อคุณภาพครับจอแก้วเท่านั้น
รสชาติก็เลยอร่อยแบบไม่ต้องปรุง
เพราะว่าร้านเขาบรรจงปรุงรสมาให้แล้ว

ใครอยากได้แบบไหนก็มาบอกกระซิบบอกแม่ค้าเขาก็ได้
น่าทานอะ เห็นไหมมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่น่ากินน่าทานมาก
ใส่มาในใบตองแบบนี้ห่อห่อแล้วก็ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า
คือจะวางพักเอาไว้ตรงนี้ประมาณสักไม่เกินห้านาทีเท่านั้นแหละ
ให้มันแบบว่าได้ซึมซับของกลิ่นใบตองนิดหนึ่ง

อยากให้ดูตอนเสิร์ฟเพราะว่ามันน่ากินน่าทานมากเห็นไหม
มาเป็นห่อแบบนี้พร้อมกับถ้วยน้ำซุปกระดูกหมู
คือตอนแรกดิฉันคิดว่าซื้อกลับบ้านนะถึงจะห่อใบตอง
แต่อันนี้คือทานที่ร้านก็ต้องห่อมา

เฉพาะที่ร้านหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่ายังไงซะ
มาแบบนี้แน่นอน จะห่อกลับบ้านหรือว่าจะห่อไปทานที่

พอเปิดห่อมาปุ๊บก็คุก
เก๋มากเลย เออ

โอ้โหวันหนึ่งร้อยห่อขึ้นไปนะฮะ
แสดงว่าการันตีถึงความอร่อยจริง

ร้านก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองยายทองเจ้า
ใกล้วัดศรีดอนมูลมูลมูลมูลมูลตำบลชมพูภูภูภูอำเภอสารพีพีพี

ขอบคุณที่ช่วยห้ามราคาไม่แพงนะจ๊ะห่อละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
นั่นน่ะสิขายเป็นขนมของฝากสามห่อร้อย
ละสามสิบห้าบาทแต่ว่าไม่แพง เพราะว่า วัตถุดิบเขาไงเขาเป็นวัตถุดิบคุณภาพมากเลย ดี แอบต่อราคาเขาด้วยนะคุณแม่นะ
ใช่ไหมเขาต้องมีการทำแบบถั่วสดพริกป่นอะไรแบบนี้
คือเขาทำแบบสดสะอาดเพราะฉะนั้นราคาก็ไม่ได้แพงนะ
บางคนอร่อยมากกินใบตองเข้าไปเลยนะ